ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น ทั้ง
หมดเนี่ย ผมยกให้กับหลวงแต่ผมไม่ทราบว่า เป็นใคร ส่วน คนที่จะมาทำงานนี่ก็ผมก็ไม่ทราบว่า
เก่าที่มามาขอลุงนะครับ

นอนสมัครแล้วการที่เขามาขอเนี่ย
ขอพื้นที่เราเพื่อจะทำอะไรครับ

เกี่ยวกับอะไรครับ ในเรื่องที่จะทำขอพื้นที่ใช้ครับ

มันก็ ผมบอกว่าแล้วแต่เขา
จะใช้ส่วนราชการอะไร

ผมก็เข้าใจว่าเป็นบ้านพักของข้าราชการ อ๋อครับ ผมเข้าใจว่างั้นนะ

แต่นี่มาอยู่ๆมาก็มันก็มีประเด็นเนี้ย

เขาทำถูกไหมผิดผิดหรือถูก

ถ้าว่าผิดก็ให้ถอยซะ
ยืนยันครับ ยันเลยว่า

ราชการโดยตรงเลยจะเป็นหน่วยไหนผมไม่ทราบ ให้หลวงอะ ไม่ได้ไม่ให้ส่วนตัว ให้หลวง แต่ไม่ให้เอกชน
คุณผู้ชมคะต่อเนื่องกันนะคะเมื่อวานเวลาไม่พอค่ะแล้วก็อีกหนึ่ง
ท่านที่จะยังอยู่กับเราเมื่อวานโฟนอินแล้วก็เวลา
ดนะคะก็คือคุณโกเมศในขณะที่คุณ
วัฒน์แล้วก็คุณสมัครยังอยู่กับเราเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะอ้าวเดี๋ยวอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไหนๆเมื่อวานนี้ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ

คุณโกเมฆคะอยู่ในสายต่อนะคะ ค่ะ ครับผม

คุณพ่อเนี่ยไปเล่ากับคนในครอบครัวเนี่ย

ว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณพ่อคิดยังไง ครับ

ก็มาจากสำนักงานป่าไม้จังหวัดตาก รับกลับมาบ้านและมาปรึกษากันว่า
พ่อโดนชี้นำอย่างนี้อย่างนี้มันมีคนเสนอให้ฟ้องให้ฟ้องคนสมัคร
ก็บอกว่ามันไม่ใช่เจตจำนงของพ่อและไม่ได้เจตจำนงของคนในบ้านทั้งหมด
ก็เลยปรึกษากันว่าก็เลยว่าถึงเขาจะให้เซ็นอะไรก็ช่างมันไม่มีผล
แต่มีผลที่ว่าเราจะมาแจ้งความที่สถานีตำรวจบางเจ้า
ค่ะ พอปรึกษากันเสร็จผมก็เลยมากันที่สถานีตำรวจบางเจ้า
มาเจตจำนงว่าไม่ขอแจ้งความ ใดๆทั้งสิ้นกับคุณสมัครอ่า ถ้า
ถ้าเรียนถามแบบนี้นะคะคือตอนที่มีเจ้าหน้าที่มา
หรือว่าในขณะที่คุณพ่อคุยกับเจ้าหน้าที่ต่างเนี่ย

ไม่ได้อยู่เลยครับเขารับคุณพ่อไปคนเดียวโดด
โดยที่ไม่มีคนรู้จักเลย
ไม่เคยรู้จักใครสักคนเดียวที่เขามารับไปครับ
ค่ะเดี๋ยวคุณโกเมฆอยู่กับเราก่อนนะคะ
มาที่พอสมัครค่ะ
พอรู้ที่มาที่ไปของการเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็แม้กระทั่งการเซ็นเอกสารของลุงหมงไหม
อันนี้ผมไม่ทราบครับเพราะว่าตอนนั้นวันนั้นเอง

ลูกจ้างมาร้องเรียนเรื่องที่ว่าถูกหลอกถูกต้ม
คนละแสนสองแสนอะไรก็ว่าไปนะ
แต่ว่าในระหว่างนั้นผมก็มีคนรายงานมาอยู่นะ
ก็คงจะเป็นผู้สื่อข่าวนี่แหละนะฮะ
ตลอดระยะเวลานะแม้แต่เรื่องการออกข่าวที่จะออกข่าวเนี่ยนะ

เอกสารผมก็มีหลักฐานชัดอยู่ในนี้มีหมดนะฮะ

การปล่อยข่าวออกมาตั้งแต่ก่อนเที่ยงเนี่ยนะฮะ
พอถึงมือนักข่าวมันก็จะไหลเข้ามาในคอมในมือถือของผม

ผมก็ได้อ่านหมดแล้วนะฮะจะเซ็นกันยังไงนะฮะ

เนื้อความในนั้นในมือถือผมก็มีหมดแล้ว พอรู้เรื่องไหมที่เจ้าหน้าที่ของรัฐจะเข้าไปตรวจสอบ
รู้ก่อนไหมคะ รู้ว่ายังไง รู้ครับ รู้ว่าชุดพญาเสือจะขึ้นไปนะ
รู้ตั้งแต่เดินทางจากกรุงเทพแล้วนะฮะ
คือผมรู้แล้วผมก็ลงเฟซล่วงหน้าเลยว่าเชิญขึ้นไปเลยนะฮะ
ถ้าผมไม่ติดธุระที่จะพา ชาวบ้านมาร้องเรียนเนี่ยนะฮะ

ผมลงเฟซไว้ล่วงหน้าเลยไปอ่านได้เลยนะฮะเวลาที่สัมพันธ์กันมันมีอยู่

ว่าเอาจับผมเลยเพราะว่าเพราะว่าผมไม่มีอะไรจะผิดนะฮะ
ทีนี้มาที่คนใช้อำนาจค่ะ

มันแลดูแปลกเนอะ มันมันก็

คือทุกคนนะถามลุงหมงว่าที่ผมถามนี่นะ ที่ตรง

เจ้าที่ของรัฐจะเอาตังค์ตรงไหนไปให้ลุงหมูสิบล้าน

เหมือนเหมือนที่ที่พูดไปเนี่ยมันเหมือนกับการโกหกสังคม

เทปเรามีลุงหมงทุกทุกตอนเลยนะ
ลุงบอกว่าถ้าฟ้องคืนได้ผมเอา

มันมีใครไปยืนค้ำหรือมีใครไปยืนเหยียบเท้าลุงหมงพูดหรือเปล่า

ทั้งหมดลุงหมงพูดไว้เนี่ยมันมีทุกตอน

เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเมฆเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อ่าอ่าของหน้าต่อเดี๋ยวให้ค่ะเดี๋ยวให้

พอสมัครบอกว่าที่อยู่ที่อาศัยที่เป็นอยู่เนี่ย

พอสมัครไปจะไปออกเอกสารสิทธิ์ของตัวเองนะ

พอสมัครก็จะเป็นที่ดินของพอสมัคร
แต่เขาบอกเมื่อกี้เนี่ยบอกให้แก้อาศัยอยู่

ต้องต้องถามตัวเขาเองว่าที่เขาพูดเนี่ย
เขาให้โดยเสน่หาหรือว่าซื้อขายกันมาแล้ว

ซึ่งถ้าซื้อขายนี่คือผิดทั้งคู่หรือซื้อขายพอสมัครผิด
มันก็ผิดทั้งคู่มันผิดตั้งแต่เริ่มต้นการให้การให้มา

ลุงหมงก็ต้องให้ผอสมัครออกเป็นผอสมัครแปดไร่
แต่เมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าให้

แต่ที่ขออภัยค่ะแต่ที่หัวหน้าชัยวัดพูด
คือที่ท่านบอกว่าถ้าสมมุติซื้อขายกันมา
คือท่านมีหลักฐานเหรอคะ

ก็ที่พูดเนี่ยก็เขาไปให้สัมภาษณ์ว่าเขาซื้อมา

ก็ไปให้มาสัมภาษณ์มาว่าซื้อมา
ซื้อมาจากคนอื่นแล้วอยู่ดีมา
ก็ลุงหมงให้ แล้ววันนี้มามาสุดท้ายเนี่ย อ่า

หัวหน้าชัยวัดบอกเนี่ยจริงนะคือบางทีมันก็มีทั้งมีทั้งบอกว่าให้โดยเสน่หา
แล้วมีซื้อด้วยข้อมูลมันมีเยอะนะคะ
แต่เดี๋ยวก่อนมาคุณโกเมฆเมื่อกี้จะขัดเรื่องอะไรคะ
หัวหน้าชัยวัดพูดอะไรคะยังไงคะ
เพราะว่าพ่อผมไม่เคยมีเจตนาที่ว่าจะไปร้องเรียน
ที่จะไปทำหนังสือร้องเรียนอย่างที่เอกสารเนี่ย
เวลาผมจะอ่านบนโต๊ะต่อหน้าเสทำไมท่านไม่ให้อ่าน
ทำไมท่านต้องต้องเอาไปอ่านเองโดยโดยรัดข้อความ
แล้วแล้วทำไมผมเป็นลูกชายตรงนั้น
ทำไมไม่บอกให้รับรู้ว่า
พ่อทำหนังสือร้องเรียนแล้วนะทำอะไรแล้วนะ
ทำไมท่านไม่พูดครับนี่ท่านจะเอาดำเนินคดีอย่างเดียว ได้เดี๋ยวดิฉันให้เดี๋ยวนะคะคือคุณคุณ

ว่ามีคำพูดที่หัวหน้าชัยวัฒน์บอกว่ามีคำพูดของคุณพ่อหมดเลยเนี่ยนะคะชี้นำคือคือแปลว่าอะไรชี้นำ ชี้นำให้ พูดเหรอ แล้วคุณโกแม่กำลังจะบอกว่าเขาตั้งใจอัดคำพูดคุณพ่อไว้เหรอ ครับครับ ชี้นำคือเจ้าที่ชี้นำครับผม เพราะ ครับ คือว่าพ่อไปคนเดียวโดยไม่รู้จักใครเลยในเจ้าหน้าที่ชุดนี้จน
ผมไปตามจนถึงสถานที่กินข้าวแล้วผมไปถามว่าผมยังไปโวยวายว่าใครรับพ่อมาพระมาทำอะไร ก็ไม่มี
ใครตอบคำถามได้สักคนเดียว จนผมคุยกับพ่อเสร็จพ่อก็บอกว่ามีคนเนี้ย อ่าอ่า
ว่าราคาที่ดินสิบล้าน ราคาที่ดินสิบล้านผมมาจับใจความได้
ว่าเออ พ่อผมก็มาคุยกันที่บ้านก็เลยบอกพ่อมาคุยกันที่บ้านว่ามาอะไรเกิดขึ้นพ่อก็มา ว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ผมก็พ่อก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นคนพูดเพราะพ่อเป็นคนสมองความจำสั้น เออ สมองเลอะเลือนเป็นบาง ครั้งอืมค่ะ คือคุณ
คุณโกเมฆกำลังจะบอกว่าไอ้เนื้อหาที่พูดถึงสิบล้านหรืออะไรเนี่ย
คือมันเป็นบทสนทนาที่พาให้คุณพ่อพูดออกมาแบบนั้นเหรอ

ครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวก่อนนะ
หัวหน้าชัยวัดคือเขายังติดใจอยู่วิธีการของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปนะ
นี่ไงที่เขาพูดเนี่ยมันถือว่ามันเป็นการโกหกทั้งหมด

คุณโกเมศ มันเป็นวิธีการของระบบราชการโดยตรงเลย
เรียกญาติกับลุงหมงมานั่งคู่กันแล้วเราก็อ่าน
ลุงหมงแกบอกแกอ่านไม่รู้เรื่องแกอ่านไม่ได้
แกแกอ่านไม่ออกแกบอกแกไม่มีแว่น อ่า
มันเป็นวิธีการระบบราชการ
ก็ต้องอ่านให้ทั้งคู่เนี่ยฟัง

เดี๋ยวนะคุณโกเมฆเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
เพราะมันมีสองชุดเดี๋ยวไม่ได้ไปทางพอพอส
แต่พอสมัครนี่มีประเด็นเต็มเลยนะคะ

คุณโกเมฆให้โดยเสน่หาเหรอตกลงขาย

ครอบครัวของผมให้คุณสมัครโดยเสน่หา

พี่น้องทุกคนให้โดยเสน่หา
โดยที่ว่าไม่ไม่มีอะไรติดใจเลยแม้แต่
ขวัญผมจะได้ถามให้คุณโกเมฆตอบนะว่า

เขาบอกว่าผมเนี่ยนะครับ

จุดตรงนี้นะที่ลุงหมง

ตรงนี้ลองถามดูสิครับว่าตรงนี้เป็นที่มอบให้ใครกันแน่

ประเด็นที่จะว่าผมผิดก็คือผมไปเอาที่หลวงมาสร้างตัวเองนะฮะ

ตรงจุดที่ผมสร้างบ้านคือมอบให้ใคร
เดี๋ยวตกลงมอบตกลงมอบใช่ไหม
มอบให้ที่คนสมัครเฉพาะคนสมัคร
ที่ไฟป่านี้ผมบอกตรงเลยว่า

ซึ่งตรงที่มอบให้ไฟป่าไม่ใช่ยอดเขาตรงที่ให้คุณสมัคร

เดี๋ยวคือบอกว่าให้โดยเสน่หาก็จริง
แต่คำถามคือว่ามีการให้สตุ้งสตางค์ตอบแทนกันไหม
คนอยู่ด้วยกันมาให้พื้นที่ตรงนี้
ไม่เคยมีแม้แต่บาทเดียวครับ

เขาให้ที่ดีด้วยนะพอ.
คือเข้าใจไหมฮะสมัยก่อนมันเป็นที่ซึ่งก็คือ
ชาวบ้านเขาก็อยู่กันนะอย่างมีความสุขนะ
ทุกคนมีกระมิกมิกระจิตมิกระใจอย่างผมบอกตอนต้นไงครับ ค่ะ

บ้านผมก็ไม่มีที่อยู่นะฮะ
ศัยไอ้สำนักงานเล็กๆนั่นแค่อยู่ครอบครัวหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ห้องเดียวฮะ สามจุดห้าคูณสี่เมตรเนี่ย

ทั้งตู้เสื้อผ้าทั้งอะไรอยู่ในนั้นหมดนะ

ทีนี้เราต้องคุยกันเรื่องประเด็นว่าจุดที่ว่าเขาบอกว่าเป็นของอุทยาน
ถึงเข้าไปจับผมได้นะไม่งั้นนอกเขตทันทีนะฮะ

เดี๋ยวกลับมาคือทางครอบครัวเนี่ยนะคะคุณโกเมฆก็ยัน
ว่าไม่ได้ซื้อขายกับพอสมัครแล้วก็ให้จริง
แล้วอยู่คนละจุดกับจุดที่ให้ไปตั้งเป็นหน่วยไฟป่า

การเข้าไปของเจ้าหน้าที่ซึ่งรวมหลายหน่วยไปเนี่ยนะคะ
คุณโกเมฆดูจะไม่ค่อยพอใจและยืนยันว่า
คุณพ่อถูกชี้นำไม่ว่าจะเป็นการพูดออกมา

คือถ้ามีประเด็นที่จะพาดพิงครอบครัวคุณโกเมศ
จากหัวหน้าชัยวัดดิฉันเบรกให้นะคะ
เพราะเดี๋ยวต้องมีประเด็นที่ผอสมัครต้องชี้แจงให้ได้ด้วย

เอาเดี๋ยวพักกันก่อนพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ต้องตรวจสอบให้ได้นะคะเพราะว่าเขาผิดจริง
เพราะคนที่ตั้งแต่ต้นทางลูกชายเขายืนยันว่า
เขาก็รักกันให้กันชอบกันมาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะกลับมากันต่อนะคะเราเหลือเวลาอีกแค่ครึ่ง
รายการของวันที่สองแล้วนะหัวหน้าชี้ให้ชัดเลยค่ะว่าที่กำลัง

ตรวจสอบว่าพอสมัครเขาผิดอะไรคะ คือหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เหมือนละครกันการให้มาได้มาให้ต่างๆมาเนี่ยมัน
มันแทบจะ คือถ้าย้อนแต่ละเทปแต่ละเทป
และการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งเนี่ยมันต่างกันสิ้นเชิง
เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าให้อีกส่วนหนึ่ง
โดยไม่ใช่เป็นพื้นที่ไฟป่าเนี่ยโพสต์ไปกันใหญ่

พื้นที่ที่ไม่มีเอกสารที่ไม่มีผู้เดียวครอบครองเนี่ย

ถือว่าให้ต่างหากมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ป่า
เขาบุกลุกป่าต่างหาก ถูกไหมฮะ
คือคือเราต้องอ้างกฎหมายวันนี้เราเดินเดินไปเนี่ย
เราตรวจสอบความเจตนาความถูกต้อง
เราไม่ได้เจตนาที่จะไปกันแกล้งผอสมัคร
เพราะว่าถ้าท่านได้มาโดยชอบท่านได้มาโดยถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
มันก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แล้วท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไปอยู่ตรงนั้นต่อไป
ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะไป ร้องเรียนหรือไปแฉคนอื่นเขาได้ต่อ
เพราะวันทุกวันนี้ท่านแฉแต่ว่าตัวท่านเอง

เดี๋ยวเดี๋ยวขออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเรียนขยี้ให้ว่า
ตกลงคือหัวหน้าชัยวัดกำลังจะบอกว่า
พื้นที่ซึ่งสร้างบ้านอยู่บนยอดนั้นเนี่ย
ของพอสมัครเนี่ย พื้นที่ของหลวงเหรอ?
ก็เขาบอกเขายกให้ก็คือที่มาที่ไปเนี่ย
นสสองเนี่ยมันให้กันด้วยกันไม่ได้
มันให้ไม่ได้อยู่แล้วเจตนาเนี่ยเขาครอบครองโดยที่
ที่ดินเนี่ยนรสองเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครองได้
คือบุคคลอื่นให้ไม่ได้นอกจากให้ให้ทายาทเท่านั้น

ใช่พอสมัครเนี่ยไม่ใช่ ลูกหลานเขาแน่

เกิดเป็นครอบครัวเขาด้วยฉันบอกว่า ก็เหมือนกับสร้างบ้านให้ลูกคนนึงได้ไหม ได้ไหม
ถ้าเขารักใครชอบพอ โอ้ยอย่างนั้นผมก็ต้องสาธุแล้วครับ
มันไม่หลุดหรอกมันก็เจตนาคือคือท่านไปเนี่ยท่านมาอยู่กี่วัน ใช่ไหมท่านมาอยู่ปีสามสองปีสามสี่ได้ที่แล้วปีปีปีสามสี่ปลูกบ้านแล้วอะ แล้ว
แล้วก็ให้ที่ข้าราชการผมถามว่ามันต้องถามความรู้สึกตรงนั้นนะ
ว่าวันนั้นข้าราชการคนหนึ่งไปนั่งอยู่บอกว่าหิ้วเสือหิ้วหมอนคนจนๆไปอยู่
แล้วมีคนมอบให้ที่ดินให้เนี่ยมันดราม่าไปไหมล่ะ
ขออีกนิดนึงเดี๋ยวต้องไปผอสมัครเรียนมีชุดคำถามยาวมากกับท่าน
หัวหน้าชัยวัดคือเรียนถามใหม่คือถ้าที่ที่เดียวกันเลยนะคะ
บ้านหลังเดียวกันเลยจุดเดียวกันเลยเนี่ยนะคะแต่เป็นลูกชายเขาไปอยู่

เขาได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย คือทายาท อ่าแค่นี้ก่อนนะ
อ้าวท่านดิฉันเริ่มสงสัยแล้วท่านเป็นข้าราชการ
ท่านไปซี้ปึ๊กอะไรกับเขาคะเขาถึงกล้ามอบให้ท่านขนาดนั้น
เอาเป็นว่าเราอยู่กันนะฮะมันอยู่กันเป็นปีนะครับ
ที่สำคัญเรื่องนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะสำคัญสำคัญคือเรื่องของ
จิตใจที่เรามีไมตรีผูกพันกันเป็นอย่างดี แล้วก็เรื่องอื่นเนี่ย
กรณีที่ไปจับผมเนี่ยนะผมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรฮะ
เพราะว่าทั้งจุดที่เกิดเหตุทั้งเรื่องพื้นที่เกิดเหตุ
จริงๆแล้วทั้งกรมอุทยานกรมป่าไม้นะไม่เกี่ยวอะไรเลยนะฮะ
กรมป่าไม้เขาก็ไม่ยุ่งด้วยนะฮะทั้งทั้งที่ถ้าจะน่าจะมาจับก็เป็น
ชุดภาษาชุดพญาเสือน่าจะมาไม่ใช่พญาเสือนะ
พยักภัยต้องมาก่อนนะฮะแต่ผมเรียนท่านตรงๆว่า
วันนั้นเนี่ยนะฮะ เหตุที่เกิดการร้องเรียนนี้ขึ้นมันจบไปแล้วนะฮะ
มันมีร้องเรียนมาก่อนจริง แต่เกิดจากราษฎรเจ้าหนึ่งนะฮะ
ผมก็มีซื้อที่อยู่ข้างล่างนะฮะสองพันห้าถูกมาก นะฮะ
แล้วก็ทำสัญญากับคุณพ่อเขานะฮะวันนี้คืนนี้พ่อตายเขาโตขึ้นมาเขาบอก
ไม่ได้เขาไม่รู้เรื่อง นะฮะเขาก็เลยไปร้องเรียนที่กองทัพว่า อืม
ผมมาลุกป่า ฮะแต่เขาไปร้องเรื่องลุกป่าของผม อันนี้คือที่อื่นนะ
ติดติดกัน อ่าก็เดี๋ยวขอเอานี้ก่อน มันไม่ติดคนละอันกัน ติดติดกันติดติดกัน
ก็เลยมาบอกว่าลุกป่านะฮะก็เลยลุกป่าใช่ไหม เดี๋ยวท่านจะเอาแบบมา
มาผสมกันเลยเหรอ คือคือที่แกพูดเนี่ยมันก็จะโยงพฤติกรรม
มันมันจะโยง นะ โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสิงั้นเอาแค่นี้ก่อน
แล้วก็ตอนนั้นเขาไปสอบแล้วมันไม่เกี่ยวข้องกับป่าอะไรเลย
ก็เลยจบกันไปนะฮะ อันนั้นคือที่อีกผืน
แม้ว่าจะใกล้กันนะ ยึดโยงให้ว่ามันมีข้อเท็จจริงอย่างไร
เรียนขอมาตรงนี้ก่อนนะคะคือถ้าเราเป็นไม่ใช่ท่าแล้วดิฉันเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ย
พอมีการร้องให้ตรวจสอบข้าราชการหรืออดีตข้าราชการก็แล้วแต่
ฉันย่อมสงสัยท่านมากกว่าคนอื่นคำถามคือว่า
ปีสามห้าใช่ไหมที่ได้เลขทะเบียนบ้านใช่ไหมคะผอ.
ท่านเข้าไปอยู่พื้นที่ตรงนั้นได้ตั้งแต่ปีอะไรคะ
ผมไปตั้งแต่ปีประมาณปลายปีสามศูนย์นั่นนะครับ

กำลังจะบอกว่ารู้จักกันกี่ปีก่อนที่ จะได้ ก็ ก็ตั้งแต่ไปฮะรู้จักเลยครับ
ปีใช่ไหมก่อนจะได้เลขที่บ้านมาเนี่ยถูกครับ
ผมไปตั้งแต่ปีสามสิบปลายปีนะฮะคำสั่งคือเดือนพฤศจิกาสามสิบ
เพราะฉะนั้นเวลาผมไปเนี่ยตรงนี้มันมันมันหมดประเด็นไปแล้ว
ถ้าไม่งั้นเวลามันจะไม่พอ ชั่วโมงผมจะพูดต่อได้ ไม่เดี๋ยวขอนิดเดียว
ขอสงสัยต่ออีกนิดคือคือท่านไปแค่สี่ห้าปีเนี่ย
ใครชอบพอขนาดที่ได้ที่ยอดเขามาเลยเหรอคะ?
มันไม่ใช่ฮะ คือจริง ๆ มันไม่ใช่ยอดเขาก็บอกแล้ว
พื้นที่ตรงนั้นมันมีอยู่นิดเดียว คือมันโผล่ขึ้นมาจากพื้นที่ราบทั่วไปนะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาให้เขาก็คือว่าลุงหมงเขาก็มีที่ข้างล่างเขาก็มี
ด้านฝั่งโน้นเขาก็มีติดถนนใหญ่เขาก็มี
และที่อีก เขาก็ให้ลูกหลานเขาอยู่แล้วนะ
อีกผืนที่พอสมัครบอกว่าที่มีการซื้อขายกันจริงใกล้บริเวณนั้นเนี่ย

อันนั้นก็สองงานนี่ครับไม่ได้ใหญ่โตอะไร
ทีนี้สิ่งที่ผอต้องการจะอธิบายที่ชัดเจนที่สุด
ที่ตัวเองไม่ได้ เกี่ยวข้องกับความสงสัยคราวนี้คืออะไรคะ คือ
ก็คือที่ผมอธิบายก็คือสิ่งทั้งหมดที่อยู่ตอนนี้นะฮะ
ไม่ว่าจะมอบให้หรืออย่างไรก็ตาม
ผมก็ไม่ได้มีอะไรผิดนะลุงหมงก็ไม่ได้ผิดอะไรนะไม่
ไม่ต้อง ไม่ใช่ว่าถ้ามามอบให้ผมแล้วต้องโดนจับ
ต้องผิดกฎหมายไม่ใช่ฮะเพราะว่าไอ้นสสองนี่ผมบอกแล้ว
เมื่อเขาจะจำหน่ายเขาก็จำหน่ายแล้วก็ไปให้สิทธิ์อย่างไหนก็ได้
มันเป็นกฎหมายที่ดินนะฮะ ทีนี้มันจะไม่เข้าเรื่องตรงที่ว่า
คุณเป็นชุดพญาเสือเนี่ยหน้าที่ที่จะไปตรวจสอบพื้นที่
มันต้องอยู่ในอาณาเขตของ เขาเรียกว่าพื้นที่อนุรักษ์นะฮะ
แม้จะข้ามเขตมาเล่นของเขามันไม่ได้
แล้วเรื่องการตรวจสอบพวกนี้นะฮะ ต่อให้คนร้องมาเป็นร้อยนะฮะ
เขาก็ส่งสายส่งเรื่องไปตามสายงาน
เดี๋ยวผอสมัครอ่า จากกรมนะฮะต้องไปที่สำนักพื้นที่ อนุรักษ์
สำนักพื้นที่อนุรักษ์ก็จะเข้าไปตรวจสอบโดยส่งเจ้าหน้าที่หรืออะไรไปแล้วแต่

กำลังจะบอกว่าคืออย่างไรก็แล้วแต่จริงแล้วเนี่ย
พื้นที่ตรงนี้หน่วยที่จะตรวจสอบไม่ใช่ชุดนี้

กรมป่าไม้เขาก็ไม่ตรวจเพราะว่าเขาตรวจหมดแล้ว
ไม่ไม่ใช่เรื่องของป่าไม้เลย นะฮะ ทีนี้

หน่วยไฟป่าเนี่ยเป็นหน่วยของกรมไหนถามท่านดิ

ๆเอาสั้นๆ ไม่งั้นยาว ไม่งั้นยาวผมไม่มีเวลาตอบ หน่วยไฟป่า เนี่ยนะฮะ

คือกรมอุดเนี่ยยึดเข้ามา

ไปดูพระราชกฤษฎีกา ถ้างั้นผิดกฎหมายแต่ต้นแล้ว อ่าเดี๋ยว
พระราชกฤษฎีกา แบ่ง กระทรวง ทบวงกรมนะฮะ เขาให้แบ่ง แล้ว แต่ว่ากรม ท่านหมายถึง พื้นที่นั้นถูกไหมไม่ใช่ ไม่ อ่า ก็ แกอ้างว่าผมไม่มีอำนาจ

ได้ได้เดี๋ยวเหลือคนละน้อยละอะว่าไง

แล้วทำไมผมไม่มีสิทธิ์ไปตรวจสอบ อืม

ผมถามว่าคนดีอะคนไม่ผิดอะกลัวอะไร

มั่นใจใช่ไหมคะว่า
ผอขออภัยท่านสมัครผิดอะ

มันมีคณะกรรมการทีมงานที่เข้าไปแจ้งความอยู่แล้ว
เรียนถามใหม่ จนถึงตอนนี้
หลักฐานที่ได้มามั่นใจไหมคะ

บอกว่าไปอยู่ปีให้การหัวหน้าชัยวัด

มาอยู่ปีสามสองวันนี้มาอยู่สามสิบอีกแล้ว

มั่นใจไหมว่าผอสมัครผิด

พอที่อธิบายมาแบบนี้เนี่ย

ว่าตัวเองไม่ผิดแน่นอน

ทุกกฎหมายก็เอาผิดผมไม่ได้
ที่มั่นใจแบบนี้

เพราะว่ามีความสัมพันธ์อันดี

อะไรผิดฮะเราไม่ได้ทำอะไรผิด

ผมไปสร้างบ้านอยู่นั่นอะ มันไม่
ที่ของ ที่เขาบอกว่าให้ไฟป่า
เขามีแนวเขตมีอะไรกันชัดเจน

หัวหน้าหัวหน้าไฟป่ามีมาแล้วกี่คน

อยากคุยด้วยต่ออยากคุยด้วยต่อแต่สองวันแล้ว

แต่เดี๋ยวตามต่อเพราะเฟซบุ๊คท่านก็
ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ เล่น แล้ว ก็ข่าวของไม่ ไม่ไม่มี ปัญหาฮะ

ผมก็พอ สุดทางออกมายังไงคุณผู้ชมรอติดตาม

ลากันไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ